ฟ้ารั่วนะคะ ตอนนี้คนกรุงเทพกำลังหาทางกลับบ้านกันอยู่
คุณวรพรเจอฝนฝนตั้งแต่ตอนกี่โมง ฝนตกถ้าดิฉันเจอเนี่ย
มาจากแยกบางนาก็ตั้งแต่บ่ายสองโมง แยกบางนาเหรอครับ
ใช่ค่ะ อืมเดี๋ยวจะให้คุณวราพรค่อยๆดูภาพ ไป ค่ะ
นี่คือความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ที่มันส่งผลนะฮะ มาเกิดร่องฝน
และตรงนี้คือร่องฝนที่ปกคลุมอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับทำไมฝนถึงตกวันนี้
นี่คือ กรุงเทพมหานครรวมไปถึงข้างบนอะไรนะ
ลพบุรีได้ไหมน่ะ ได้ค่ะไปแล้วไปถึงแล้วนะคะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นวันนี้ในพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ที่ครอบคลุมอยู่เนี่ยก็จะเจอกับฝนตกอ่า
กรุงเทพนี่ตกหนักมาตั้งแต่บ่ายสองเลย ใช่ครับ
แล้วก็อีกหลายจังหวัดนะครับก็มีรายงานว่าฝนตกเหมือนกัน
เฉพาะทาง ฝั่งตะวันออกนี่ก็ตกหนักตั้งแต่ สายๆเช้าๆแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนจะไปดูนะบางนาของคุณวรพรให้ดูเซิร์ฟที่พระรามสี่ก่อน

สี่นี่ฮะถนนเลนซ้ายสุด นี่น้ำเต็ม
ตรงนี้เจ๊เขาต้องเอาเก้าอี้ที่ให้ลูกค้านั่งกินข้าว
ค่ะ วันนี้มาทำสะพานให้คนเดินข้ามก่อน โอ้โหน้ำท่วมครับคุณผู้ชม ค่ะ

เวลาตกหนักตรงนี้ก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนที่ต่อไปให้คุณวรพรและชาวพระขนงชาวบางนา

คะ อันนี้คือช่วงที่สักประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับนี้อยู่นะคะ วันนี้คนที่จะต้องผ่านแยกบางนา โอ้โฮ
ช่วงช่วงบ่ายที่คนยังไม่กลับบ้านกันนะครับเดี๋ยวถ้าช่วงช่วงเย็นเลิกงานแล้วคนต้องใช้เส้นทางนี้เนี่ยก็อนุมานได้เลยว่าจะต้องหนักกว่านี้นี่คือช่วงตอนที่ฝนฝนเนี่ยยังฝนฝนหนักผ่านไปแล้วแต่ว่ายังมีฝนตกอยู่นะฮะแล้วรถมันจะไม่ติดได้อย่างคุณผู้ชมดูในภาพคือลงสะพานมาต้องเบี่ยงขวาเพรา
น้ำสูงอะ นี่แหละครับรถมันจะติดจากฝนตกแล้วก็อีกหลายสาเหตุแบบนี้แหละครับ เอาจุดต่อไปพหลโยธินหน่อยได้ไหมครับพหลโยธิน ค่ะ
โยธินเขาบอกว่าโอ้โหใช้ได้เหมือนกัน
คือฝั่งซ้ายของทุกถนนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีน้ำขังรอการระบายเป็นจำนวนมากครับ ค่ะ
นี่คือพหลโยธินเขาบอกจะเข้าทางแยกเสนานะฮะตรง

คุณผู้ชมที่ใช้เส้นทางนี้ก็เนี่ยค่ะวันนี้ณเวลานี้เป็นแบบนี้นะคะ
หลายจุดเลยกรุงเทพวันนี้นะคะที่เป็นจุดน้ำท่วมขังนะคะ
ครับ แล้วตรงขยับไปอีกนิด อันนี้รัชโยธินฮะ

เอาล่ะเป็นอันว่าวันนี้คุณผู้ชมจะต้อง วางแผนการเดินทางอย่าง
จะมีไหมจะมีโอกาสได้วางแผนไหมผมว่าไม่มีนะ
ก็อาจจะต้องอยู่จุดไหนสักจุดหนึ่ง

นะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันอาจจะมันน่าจะระบายไม่ทันแน่แล้วนะคะ

คุณผู้ชมครับศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร
รายงานเมื่อตอนบ่ายสองตรงเป๊ะกับที่คุณวราพรบอกเลย
ฝนตกเล็กน้อยปานกลางนะฮะแต่อันนี้ที่ทุ่งครุ ราชบุรณะ
บางคอแหลมยานวาสาธรคลองเตยพระขนงบางนาบางพลัด
บางกอกน้อย ดุสิตพระนคร แล้วตอนนั้นเนี่ยมันเคลื่อนตัวทิศตะวันตกเฉียงใต้
แนวโน้มคงที่ปริมาณฝนสูงสุด หก ชั่วโมงอยู่ที่เขตพระโขนง ห้าสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร
ส่วนเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ น้ำท่วมถนนพระรามสี่บริเวณหน้าบิ๊กซีพระรามสี่
ฝนตกมาตั้งแต่ช่วงบ่ายสองตกลงมาห้าสิบนาที
น้ำท่วมผิวถนนครับล่าสุดตอนสักบ่ายสามระดับน้ำ เริ่มลดลงแล้วนะครับ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีเพจพระโขนงบางนาโพสต์ภาพอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับ
คือเขาบอกว่า บริเวณแยกบางนาใต้ บี ที เอส บางนาฝั่งหน้ากรมอุตุนิยมวิทยามุ่งหน้าสำโรงเนี่ย
ฝนยังตกหนักนะครับแล้วก็แรงอย่างต่อเนื่องนะครับแนะนำให้รถวิ่งด้วยความระมัดระวังนะฮะ
รถเสียเยอะนะคะวันนี้เริ่มมีรถตายแล้ว
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีการรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณพีระคูหาเรืองรองตอนนี้น้องรายงานอยู่ที่สุขุมวิทหกสิบนะครับ
เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ครับ คุณ พีระครับสวัสดีครับค่ะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณณัฐพงศ์แล้วก็คุณวราพรครับ
เป็นยังไงบ้างน้องอยู่ตรงไหนแล้วสถานการณ์เป็นยังไงครับ

ครับผมตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณหน้าปากซอยสุขุมวิทหกสิบนะครับ
ตอนนี้ก็ยังมีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากมีฝนตกหนักมาตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้หลายจุดเนี่ยก็เกิดน้ำท่วมแล้วนะครับ
โดยเฉพาะ บริเวณถนนสุขุมวิทเนี่ยครับ
เริ่มมีน้ำขังอยู่บนถนนเส้นหลักแล้วนะครับ
รถเล็กเนี่ยบริเวณสี่แยกบางนาเนี่ย

เนื่องจากมีน้ำท่วมสูงนะครับ
แล้วก็บริเวณถนนจากมุ่งหน้าไปทางสมุทรปาการ
ก็มีน้ำท่วมขังท่วมสูงเช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่ต้องเลี้ยวไปทางถนนลาซานนะครับ
รถเล็กแล้วก็รถใหญ่เนี่ยไม่สามารถสัญจรผ่านได้แล้วนะครับ
มีรถ เสียมีรถรถอะไรจอดอยู่แถวข้างทางไหมฮะรวม
แล้วก็ตอนนี้โรงเรียนหลายหลายแห่งเนี่ย

ปกครองหลายคนเนี่ยต้องเดินเท้าเข้าไปรับ

ฝั่งมุ่งหน้าขาออกเมืองเนี่ยตอนนี้ภายในซอยหลายๆแห่งเนี่ยเริ่มมีน้ำท่วมขังถึงบริเวณหน้าแข้งแล้วนะครับตอนนี้หลังจาก ที่สังเกตการตอนนี้ครับผม ค่ะ
ดูเรื่องสภาพจราจรด้วยค่ะคุณพีราค่ะ

ด้านการจราจรเนี่ยเริ่มติดขัดมาตั้งแต่บริเวณ
สี่แยกบางนานะครับยาว
ไปจนถึงทั้งเส้นของถนนสุขุมวิทย์เลยนะครับผม
ตอนนี้รถเล็กเนี่ยพยายามวิ่งทางด้านเลนขวาสุดนะครับ
แล้วก็ทางด้านเลนซ้ายเนี่ยจะเกิดน้ำท่วมขังสูงนะครับ
ทำให้ บริเวณถนนเลนซ้ายสุดเนี่ยจะไม่มีรถสัญจรนะครับ
ส่วนใหญ่จะวิ่งทางบริเวณสองช่องทางขวาครับผม
ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกเลยครับ
ตรงที่คุณพีระอยู่นี่ฝนหยุดยังฮะ
ยังเลยครับคุณนัทพงศ์ยังตกหนักเลยครับ

ถ้าอย่างนั้นคนที่จะผ่านตรงนั้นเนี่ย
มีคำแนะนำอะไรกับคนที่จะต้องกลับบ้านผ่านทางนั้นไหมครับ
ตอนนี้นะครับรถเล็กเนี่ยผมแนะนำว่าให้จอดนะครับ
ถ้ายังไม่ผ่านตรงบริเวณสี่แยกบางนา
เพราะว่าถนนเนี่ยมีหลุมบ่อนะครับ
แล้วก็ตอนนี้น้ำท่วมขังสูงทำให้มองไม่เห็นพื้นผิวจราจรนะครับ
ทำให้เกิดอันตรายได้แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ยอาจจะดับได้นะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณพีระคูหาเรืองรองนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับ
รายงานมาจากบริเวณถนนสุขุมวิทหกสิบนะครับ
ซึ่งตอนนี้ คุณพิระแนะนำเลยถ้าคุณจะกลับบ้านผ่านทางนั้น
รถเล็กรอก่อนครับอย่าไปเสี่ยงเด็ดขาดนะฮะ
ฝน ยังตกอยู่เลยด้วยช่วงนี้นะ คะ จาก สภาพน้ำที่คุณพีระรายงานมาอืมใช่ ครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนที่ต้องใช้เส้นทางตรงนี้นะคะในแยกบางนาตัดทั้งสี่เส้นเนี่ยค่ะ
ก็ดูเส้นทางให้ดีๆอาจจะต้องมีการเปิดแผนที่กันหน่อยในการกลับบ้านนะคะ